ต่อกันที่พระเอกหนุ่มมาสเข้มเข้มหัสวีกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ละครเรื่องล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าเปรี้ยงมากถือว่าเป็นการแจ้งเกิดได้แบบสมน้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียว
ส่วนงานจิตอาสาก็ไม่ขาดไม่หายนะคะคุณผู้ชม
เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพร้อมกับกู้ภัยใจพระพี่บินบรรลือฤทธิ์
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามีแต่คนทักถึงบทบาทในละครว่าทำไมถึงดุได้ขนาดนั้น
ส่วนผลงานหลังจากนี้ของหนุ่มเข้มก็มีรอเจาะคิวอยู่ตั้งสองเรื่องนะคะ
น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับกำลังถ่ายทำก็รอรอสถานการณ์ที่มันดีขึ้น ก็จะมาเริ่มถ่ายทำกัน
ยังเหลือซีนที่ใหญ่แล้วก็ซีนสำคัญอีกหลายซีนมาก
ส่วนเรื่องบ้านเกิดที่จังหวัดบึงกาฬนะคะหนุ่มเข้มเขาออกตัวเลยว่าดีใจมากที่ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งทำให้ตัวเองสบายใจสุดไม่ต้องห่วงคุณตาคุณยายที่อยู่ที่โน่นนะคะ
ดีใจมากครับถือว่าถือว่าโชคดีมาก
ที่ไม่มีไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับผม

ที่ปลอดภัยอยู่ไม่สุ่มเสี่ยง

ก็โทรหากันพูดคุยกัน

เขาสบายเขาทำงานทำไร่ทำนา

ก็เป็นอะไรที่ชิลๆนะสำหรับจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะแต่ก็อย่าลืมกาดอย่าตกเด็ดขาด ใช่แล้วค่ะ